ข่าวนี้ต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค
แล้วชอบใส่กางเกงหรือว่ากระโปรงลักษณะรุ่มร่าม

ใช่เพราะว่าล่าสุดมีคนงานเลี้ยงกุ้งที่จังหวัดตราด
เป็นแรงงานชาวกัมพูชาค่ะขี่รถซาเล้ง
แล้วปรากฏว่ากางเกงเขาไปพันเข้ากับล้อ
แล้วรถเสียหลักตกลงไปในบ่อกุ้งจมน้ำเสียชีวิตนะคะ
หมู่สองตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราด
ซึ่งจุดเกิดเหตุพบศพผู้ชายนอนหงายอยู่ที่ริมบ่อเลี้ยงกุ้ง
คือตอนไปถึงเนี่ยญาติญาติโอ้โหก็ร้องห่มร้องไห้เนี่ยนะคะ
สภาพบริเวณน่องด้านขวามีรอยไหม้
ส่วนในบ่อเลี้ยงกุ้งมีรถจักรยานพ่วงข้าง
หงายท้องล้อชี้ฟ้าจมน้ำก็คือเป็นลักษณะซาเล้งเนี่ยนะคะ
โดยมีกางเกงสีฟ้าพันอยู่กับล้อ
ทราบชื่อต่อมาผู้ตายก็คือนายศาสเซ็น
อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นแรงงานชาวกัมพูชา
สอบสวนนายจ้างคือนายชาญชัยบวรสถิต
บอกว่าตัวเองเดินทางมาดูบ่อตามปกติ
พอมาถึงบ้านพักคนงานก็พยายามที่จะเรียกนะ
เรียกหาผู้ตายแต่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบ
จึงดูไปเดินไปดูรอบบ่อเลี้ยงกุ้ง
คราบน้ำมันลอยอยู่ในบ่อเลี้ยงกุ้ง
ที่สุดแล้วเห็นรถมอเตอร์ไซค์รถสามล้อพ่วงจมอยู่ในน้ำ
ไปพบว่าผู้ตายโดนรถซาเล้งทับจมอยู่ใต้น้ำ
ตัวเองก็พยายามดึงร่างขึ้นมาแต่กางเกงมันพันติดอยู่กับล้อหลัง
ก็พยายามรีบจะแกะออกแต่จุดเกิดเหตุ
มันเป็นช่วงปากประตูบ่อกุ้งน้ำค่อนข้างลึก
ทำให้การช่วยเหลือเป็นไปได้ช้ายากลำบาก
พอนำร่างผู้ตายขึ้นมาได้ที่สุดพบว่าผู้ตายเสียชีวิตไปแล้ว
ก็ไม่ทราบว่าจมน้ำไปนานเท่าไหร่ก่อนที่เจ้าของจะมาพบศพ
นายชันชัยยังบอกต่อด้วยนะคะว่ารถจักรยานยนต์คันที่เกิดเหตุเป็นรถที่เอาไว้ให้คนงาน
ขี่สำรวจตรวจสอบอาหารกุ้งซึ่งคาดว่าผู้ตายน่าจะขี่รถเนี่ยมาตรวจเช็คอาหารกุ้งตามจุดต่างๆ
แต่เพราะเอิญกางเกงที่ผู้ตายสวมใส่มันเป็นเกงขายาวรุ่มร่าม
อาจจะเข้าไปพันกับล้อหลังของรถซาเล้งจนทำให้เสียหลักตกลงไปในบ่อกุ้ง
แล้วก็ขึ้นมาจากน้ำไม่ได้ที่สุดก็จมน้ำเสียชีวิต
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐาน
พร้อมทั้งให้เจ้าหน้าที่นำศพผู้เสียชีวิตไปให้แพทย์ช่วยตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งที่โรงพยาบาลตราด
แล้วเดี๋ยวก็จะมอบศพให้ญาติไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ